สวัสดีครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับปลาบึกได้เคลื่อนที่ลงสู่ทะเลอันดามัน
สถานการณ์ความแปรปวนสภาพอากาศในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จนล่าสุดตอนนี้เหมือนกับว่าสภาพอากาศนั้นกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
มีโอกาสที่จะ ทำให้น้ำ กลับเข้าสู่จุดเดิม
เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ
ตอนนี้พายุลูกนี้ค่อยเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งอีกครั้งหนึ่ง
ในบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทางที่ตะวันตกของประเทศพม่า
แล้วคาดการณ์ว่าจะสลายตัวในบริเวณดังกล่าวนะครับ

ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เมืองไทยของเราทั้งประเทศ
เกิดความแปรปวนสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นด้วยนะครับ

ตอนที่พายุลูกนี้มีการเคลื่อนที่มา
มีการดูดเอากระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งเป็นลมหนาวเข้ามาด้วยนะครับ
ทำให้ในบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทยมีคลื่นแรงเป็นพิเศษ
แม้ว่าตอนนี้พายุจะอ่อนกำลังแล้วก็หายไปจากเมืองไทยของเราไปแล้ว
แต่ว่าจากกระแสลมนี้เองจึงทำให้ในบริเวณพื้นที่ชายฝั่งอ่าวไทย
ยังคงต้องระวังเรื่องของสถานการณ์คลื่นอยู่นะครับ
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ในขณะที่บริเวณภาคอีสานเนี่ยนะครับ
ก็จะมีอากาศเย็นจากลมหนาวที่แผ่เข้ามา
ส่วนภาคเหนือครับในช่วงแรกนี้อาจจะยังไม่หนาวเย็นเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าเป็นจุดที่ใกล้กับพายุสลายตัว
จุดนี้เป็นจุดที่พายุนั้นมีการปลดปล่อยพลังงาน
ความร้อนความชื้นมีการลอยตัวขึ้นบนท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้ในบริเวณดังกล่าวมีการก่อตัวเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองนะครับ
ซึ่งถ้าหากหนักหน่อยความชื้นเยอะหน่อย
มีโอกาสเกาะตัวกลายเป็นกลุ่มที่เรียกว่าลูกเห็บ
ซึ่งแน่นอนนี่คือสิ่งที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าหลังจากที่มีการก่อตัวความแปรปวนสภาพอากาศแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เราติดตามมาอย่างต่อเนื่อง
เลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือพอดี
นั่นก็หมายความว่ากลุ่มฝนฟ้ากระนองลูกเห็บต่างเหล่านี้
มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในช่วงต้นสัปดาห์
หลังจากนั้นกลางสัปดาห์ครับก็จะต่อในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

นี่คือความแปรปวนที่ยังคงต้องรับมือต่อไป
ซึ่งเป็นผลพวงจากพายุปลาบึกลูกนี้นะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ